พาคุณผู้ชมไปดูการพูดถึงเรื่องนี้ในฝั่งของกัมพูชากันหน่อยก่อนหน้านี้
เคยเล่าคุณผู้ชมไปแล้วว่ามีกลุ่มวัยรุ่นชาวกัมพูชามีการมาถือป้าย
ค้านการที่ไทยจะขอขึ้นทะเบียนโขนเป็นมรดกโลก
ซึ่งตอนนี้ในโลกโซเทียลของกัมพูชาก็ยังคงพูดถึงประเด็นนี้กันอยู่
ส่วนใหญ่ก็คัดค้านบอกว่าอยากจะให้ประเทศไทยหยุดการกระทำนี้
พวกเขาเชื่อว่าโขนเป็นของกัมพูชาร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเป็นมรดกมาจากบรรพบุรุษของชาวกัมพูชาตั้งแต่ยังไม่มีสยามประเทศ
นี่เป็นข้อความส่วนหนึ่งในโลกโซเทียลของกัมพูชานะคะ
ซึ่งก็บอกว่าแม้จะไม่มีหลักฐานทางเอกสารแต่ก็เป็นที่รู้จักกันดี
ว่าวัฒนธรรมเต้นรำหน้ากากนี้เป็นของชาวเขมร
และจะไม่ยอมให้ไทยนำไปขึ้นทะเบียนกับทางยูเนสโก้เป็นอันขาด
โพสต์นี้ก็ถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากในกลุ่มชาวเน็ตชาวกัมพูชานั่นเอง
ด้านนายสุจิตวงเทศนักเขียนชื่อดังด้านประวัติศาสตร์
ก็โพสต์เฟซบุ๊กร่วมแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ด้วย
ก็มองว่าโขนเป็นวัฒนธรรมร่วมอุสาคเน
หรือวัฒนธรรมร่วมกันในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
จะแยกโดดไม่ได้ว่าเป็นสมบัติของประเทศไหน
เพราะมีรากเง่าความเป็นมาร่วมกัน
แฟนเพจชื่อดังอย่างเจี๊ยบเรียบด่วน
ก็โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ก็เตือนคนไทยว่าอย่าไปสนใจ
ไม่ต้องโกรธชาวเน็ตกัมพูชา
เพราะกระแสปลุกชาตินิยมจะมีขึ้นมาบ่อย
ในช่วงใกล้ถึงเวลาเลือกตั้ง
ประเพณีวัฒนธรรมในแถบเอเชีย
มีการถ่ายเทไปมาตลอดในอดีตที่ผ่านมา
เช่น สงกรานต์ ลอยกระทง ตะกร่อ ก็มีปรากฏอยู่ในหลายประเทศ
ทั้งหมดถือเป็นวัฒนธรรมร่วมกันเช่นเดียวกับโขน
ดังนั้นการปลุกกระแสที่เกิดขึ้น
เป็นเรื่องหวังผลทางการเมืองของกัมพูชา
คนไทยเองไม่ควรที่จะไปให้ความสนใจมากนัก
ที่สำคัญในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน
ควรลดการกระทบกระทั่งกันไว้จะดีที่สุด
แหมเจี๊ยบเรียบด่วนพูดไว้ดีดีมากเลย
ภาพรวมเรื่องนี้จริงแล้วสรุปสั้นแบบนี้คุณผู้ชม
ไทยยังไม่ได้เป็นภาคียูเนสโก
ดังนั้นไทยก็ยังไม่สามารถขอขึ้นทะเบียนโขนเป็นมรดกโลก

แต่คัมพูชาเขาเป็นภาคียูเนสโกก่อนหน้าเรา

ดังนั้นหลังจากนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือ
ประเทศไทยก็จะไปเป็นสมาชิกภาคียูเนสโก
พอไทยเป็นสมาชิกแล้วขั้นตอนลำดับต่อไป
ก็จะมีการยื่นเรื่องขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
รดกทางวัฒนธรรมห้ารายการ

โขนจะเป็นลำดับแรกที่ไทยจะขอขึ้นทะเบียน
ดังนั้นการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
หมายความว่าเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมร่วมกัน
ไม่ได้หมายถึงว่าใครเป็นเจ้าของ
ไม่ได้หมายถึงว่าใครเป็นลิขสิทธิ์ในเรื่องนั้น
มีหลายอย่างที่เมื่อวานนี้ก็เล่าไปแล้วว่า
ประเทศขึ้นทะเบียนร่วมกันเช่นกิมจิ
เกาหลีเหนือเกาหลีใต้เขาก็ขึ้นทะเบียนร่วมกัน

ดังนั้นถ้าโขนจะมีการขอขึ้นทะเบียนร่วมกัน

ก็คืออนุรักษ์เรื่องราวเหล่านี้
หน้าตสินแบบนี้เป็นหน้าตสินชั้นสูงแบบนี้

ถือเป็นเรื่องดีเพราะว่าไทยเราได้อนุรักษ์ด้วย

ยิ่งมีหลายประเทศขึ้นทะเบียนร่วมกันหลาย
จะได้ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมที่สวยงามนี้

เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกันใหม่

อย่าไปเป็นประเด็นแตกแยกเป็นความขัด แย้งระหว่างประเทศนะ อืม